ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มเนี่ยนะคะทางด้านฝั่งพม่า
คือเจ้าหน้าที่จังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าเนี่ยก็มีการควบคุมตัวทั้งสามสาว
มาส่งมอบให้กับทหารกองกำลังผาเมือง กลางสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งนะคะ
ไปดูเรื่องราวนี้กันค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่ติดตามกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็แน่นอนค่ะตลอดทั้งวันนี้นะคะกรณีเหตุสยองฆ่าหันศพน้องแอ๋ม
นางสาววริสรากลิ่นจุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ตอนนี้ก็มีการควบคุมตัวสองคนไปแล้วคือวสินกับเบนส์
แล้วก็เหลืออีกสามคนคือนางสาวปริยนุษย์หรือว่าเปรี้ยว
นางสาวกวิตาหรือว่าเอิญ

ทั้งหมดหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่พม่า
แล้วเราก็เกาะติดข่าวกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะสามทุ่มสี่สิบห้านาทีเวลาโดยประมาณ
เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ฝั่งพม่านะคะ
ว่าสามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาสาวทั้งสามคนได้แล้ว
โดยทางพันโทอ่องเมียนอูผู้กำผู้บังคับการกองพันเคลื่อนที่เร็ว
ประธานคณะกรรมการประสานงานชายแดนไทยพม่า
ก็มีการแจ้งเรื่องด่วนมาค่ะถึงพันเอกกีดากรจันทรา
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังผาเมือง
โดยระบุด้วยนะคะว่าทางการพม่าตอนนี้จับกลุ่มตัวสามผู้ต้องหา

แล้วก็ต้องการให้ทางการไทยมายืนยันตัวผู้ต้องหา

หากยืนยันแล้วว่าถูกต้องตามหมายจับของไทย
ก็ให้รับตัวไปดำเนินคดี
ผ่านสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอก
เอกกร บุษบาบดิน ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย
ก็รีบเดินทางไปยืนยันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
แล้วก็รับตัวข้ามมาฝั่งไทยอย่างเร่งด่วน

แล้วก็ใกล้เวลาปิดด่านพรมแดนแล้วนะคะ
เราเห็นนะฮะคนเดินนำนี่ก็คือเอิญ
คนกลางใส่เสื้อสีเหลืองคือเปรี้ยว
ขออภัย คนแรกคือแจ้ คนแรกคือแจ้

แล้วก็คนใส่เสื้อสีขาว
คลุมแจ็คเก็ตยีนสีดำนี่คือเอิญ
แล้วนี่แหละค่ะก็การส่งมอบตัวก็ทำกันบริเวณ

สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง
มีภาพเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล

ส่วนทางด้านนางสาวปรียนุษย์หรือเปรี้ยวก็จะเห็น

แขนกุดสีเหลืองรองเท้าสีชมพู

ใส่กางเกงขายาวสีดำแจ็คเก็ตยีน
และอีกคนคืออภิวัลหรือแจ้สวมแว่นตา
นะคะก็ดูรูปภัณฑ์สันธารกันไป
ทั้งหมดทั้งสามคนถูกนำตัวไปสอบสวน
ที่ตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย
ห่างจากพรมแดนไทยพม่าประมาณสามกิโลเมตร
ก็ห้ามผู้สื่อข่าวและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

จากนั้นมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไป
ที่เขาทราบข่าวก็มาดักรอ
เพื่อดูหน้าฆาตกรโหดทั้งสามคน
เป็นจำนวนกว่าห้าร้อยคนอยู่ที่หน้าตมเชียงราย
เพราะหลายคนก็บอกว่าอยากจะดูหน้าเปรี้ยว
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังถูกสอบสวนอย่างเครียดอย่างหนัก
เจ้าหน้าที่ก็ไม่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชน
รวมถึงผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างในค่ะ
ซึ่งจากการที่สื่อพยายามที่จะถามเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่เกี่ยวข้องว่าการควบคุมตัวขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรบ้าง
ทางด้านของภูมิกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย
ก็ให้สัมภาษณ์เพียงสั้นนะครับบอกว่า
ตามขั้นตอนจะมีการควบคุมตัวที่ด่านตมเชียงราย
เพื่อให้ทางตมสอบปากคำทั้งหมดก่อน
จากนั้นจะเป็นขั้นตอนส่งตัวไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีต่อไป
เจ้าของคดีก็คือที่ขอนแก่น
และทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับผู้สื่อข่าว
ว่าผู้ต้องหาทั้งหมดจะถูกส่งตัวเข้ากรุงเทพเพื่อแถลงข่าวในวันนี้แหละครับ
ก่อนที่จะส่งตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่นต่อไปในวันพรุ่งนี้
ทางนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเวลาเกือบเก้าวันที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาสามคนหลบซ่อนตัวอยู่ที่จุดใดของประเทศพม่า
และเป็นการเข้ามอบตัวเองหรือถูกเจ้าหน้าที่พม่าจับกลุ่ม
เพราะมีบางกระแสข่าวรายงานว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ย
ตัดสินใจนั่งรถตุ๊กไปมอบตัวที่สถานีตำรวจท่าขี้เหล็ก
แล้วก็ทราบเพียงว่าจุดที่ได้ตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน

ใกล้สะพานมิตรภาพแห่งที่สองเท่านั้นนะครับ
ก็ว่าคือเปรี้ยวปริปากออกมาว่าไม่ได้หลบหนีไปที่จุดไหน
ก็อยู่ที่บ้านร้างที่บ้านแม่ขาวนี่แหละ
แล้วก็ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวสามผู้ต้องหาออกมาจากพม่า
คือพบว่ามีภาพวงจรปิดในตลาดท่าขี้เหล็ก
ที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือทั้งสามคนเปรี้ยวเอิญแจ้กำลังเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่
สังเกตที่บริเวณกล้องวงจรปิดระบุเวลาเอาไว้
คือ๑ทุ่มสี่สิบเก้านาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา

แล้วก็จากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าเอิญกับแจ้เนี่ยนะคะ
สาวผู้ต้องหาก็นั่งรออยู่ในร้านขายเสื้อผ้า
ที่ถูกระบุว่าอยู่ที่ชายแดนฝั่งท่าขี้เหล็กในพม่า
ทั้งคู่ท่าทางคือดูเป็นกังวล
โดยเฉพาะเอิญคือมีการใช้มือข้างหนึ่งเนี่ย
รูปผมเห็นไหมคะพยายามเหมือนกับปิดบังใบหน้าเกือบตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วก็ก่อนที่ในช่วงคลิปเปรี้ยวจะรีบเดินเข้ามา
ตอนที่เปรี้ยวเดินเข้ามานี่แหละค่ะเมื่อกี้นี้
คือหยิบกระเป๋าทั้งหมดก็รีบลุกขึ้น
คาดว่าน่าจะรู้ตัวว่าจะโดนจับหรือว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ของพม่าติดตาม
ก็เลยลักษณะเหมือนรีบที่จะหลบหนีนะคะ
ครับแล้วก็จะมีภาพภาพหนึ่งที่จะเห็นเปรี้ยวชัดเจนเลยนะครับ
อยู่หน้ากล้องพอดีนะครับยืนอยู่หน้ากล้องพอดีนะครับ
ค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนางสาวประภาสิริสมศรีพี่สาวของเปรี้ยว
พี่สาวเปรี้ยวบอกว่าทางครอบครัวทราบข่าวน้องสาวแล้ว
แล้วก็รู้สึกดีใจที่น้องสาวอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
แม่ของเปรี้ยวยกมือไหว้ท่วมหัว
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดนบันดาลใจให้เปรี้ยวไม่คิดหนีต่อไป
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดจากทางตำรวจนะคะ
แต่ว่าแม่บอกว่าดีใจที่ลูกสาวกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
เพราะว่าแม่กลัวว่าเปรี้ยวจะถูกฆ่าตัดตอน
หรืออาจจะเครียดจนคิดฆ่าตัวตาย
ครอบครัวบอกว่าจะไม่ขอตั้งทนายต่อสู้
เปรี้ยวยอมรับสารภาพเองกับสิ่งที่ได้ทำไป
และขณะที่แม่รวมถึงญาติของน้องแอ๋มผู้เสียชีวิต
วันนี้เตรียมที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อที่จะขอดูหน้าเปรี้ยวแล้วก็สอบถามถึงเหตุผลว่าทำไม
ถึงต้องฆ่าลูกสาวก็คือน้องแอ๋มด้วยนะคะ
ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นนะคะ

ไปสัมภาษณ์พูดคุยแม่ของแป๋วนะคะซึ่งเป็นแม่แป๋ว
ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมของนางสาวกวิตาหรือเอิญค่ะ
บอกว่าดีใจที่ตำรวจสามารถจับตัวเอิญได้

ดีใจที่ไม่กลับมาเป็นศพขอให้เอิงตั้งใจใหม่
เมื่อทำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย
ส่วนแม่จะเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ

เพราะพ่อแม่ที่แท้จริงยกให้เป็นลูกบุญธรรม
ก่อนจะย้ายไปอาศัยอยู่ที่มหาสารคามนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเอิงไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรง
แต่ยอมรับว่าเป็นคนหัวอ่อนชักจูงได้ง่าย
คนในครอบครัวจะเรียกชื่อเธอว่าเอิง
ก็มาจากคำว่าเอิงเอยเหมือนกับค่อยตามเขาไปนะคะ
แต่เมื่อทราบว่าไปทำงานที่คาราโอเกะ
ก็จะใช้ชื่อคำว่าเอิญเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
นี่คือข้อมูลของทางด้านแม่ของเอิญ
ส่วนในรูปคดีเนี่ยจริงแล้วเขาบอกว่าข่าวเนี่ย
ข่าวฆ่าหันศพเนี่ยนะครับก็กลายเป็นคดีดังในพม่าเหมือนกัน
แล้วก็ทำให้ธุรกิจสารบันเทิงในเขตท่าขี้เหล็กเนี่ย
ส่ำอย่างหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของพม่าเนี่ยนะครับ
เขาไล่ตามจับกลุ่มคือตรวจค้นสถานบันเทิงทุกแห่ง
ในพื้นที่ท่าขี้เหล็กมาตลอด สองสาม วัน สองสาม คืนนะครับ
ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตรวจค้นสถานบันเทิงหลายแห่งที่คาดว่าจะเป็นแหล่งซ่อนตัว

ทำให้บรรยากาศยามค่ำคืนของท่าขี้เหล็กเงียบเหงาไปขนาดตาเลยนะ
ที่มีนายเก๋เป็นเจ้าของด้วยเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ร้านถูกปิดไปแล้วนะ

และจากการกดดันนี้เองก็เลยกลายเป็นการที่ทำให้ควบคุมตัวสามผู้ต้องหาได้
ก็คือเปรี้ยวก็คือเอิญก็คือแจ้ได้นะครับ
แล้วก็นำส่งตัวมอบให้กับทางการไทยเมื่อคืนนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้มีภาพข่าวที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลจำนวนมากนะครับ
สภาพของเปรี้ยวสภาพของเอิญสภาพของแจ้
ในห้องควบคุมตัวที่มีสภาพอิดโรยนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะให้ผ่อนคลายก่อน
เพื่อที่จะให้ทำการสืบสวนสอบสวนต่อ
ด้วยการให้ทั้งสูบบุหรี่แล้วก็มีขนมอาหารว่างให้ทานนะครับ
แต่ว่าทางโลกโซเชียลเขาวิเคราะห์ว่า
โอ้โหสภาพหน้าตาบางครั้งก็ดูอิดโรย
แต่บางครั้งก็ดูเฉยนะ